สวัสดีค่ะสวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด
ใหม่ ให้เยอะ เอาอีกแล้ววันนี้ ไม่รู้
เขาเป็นแบบนี้ไง อ๋อ ไม่เขาเขาไปไหนพี่
วันนี้ก็คือเงียบหายไปเลยแล้วก็ไม่ได้มีการบอกมาด้วย
คือเขาเป็นคนถ้าเกิดเวลารายการไม่เข้าเขาไม่มา
เขาจะต้องมาตรงแบบเหมือนแป๊บนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาจะต้องเป็นอย่างนี้
เขาเป็นคนที่แบบว่าคือถ้าไม่เข้าปุ๊บ
รายการไม่เข้าเขาก็ไม่เข้า แข่งกันระหว่างรายการกับมดดำว่าใครจะเข้าก่อน
ลิฟต์มันไม่ขึ้น อ๋อลิฟต์มันช้า
กรุณาให้เกียรติสถานที่เอาปักของคุณออกไปด้วยนะคะ ค่ะ อุ้ย
มันคนละที่ค่ะรู้ว่ามีเจ้านายหลายคนรู้
ไม่ใช่ไม่รู้เนาะกรุณาให้เกียรติสถานที่ด้วยค่ะ ผมเอง
แม่แลกกันไปคนละดอกนะอ้าว นี่ บัตรผมเอง
เพื่ออะไรหนุ่มเพื่ออะไร โชว์บัตร โชว์รูปถ่าย
เอ้าต้องบอกว่าเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยก็ดูจะลดลงเรื่อยนะคะ
อย่างโควิดวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รายนะคะ
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ราย
ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ยังคงจะเห็นบางทีเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงท้องเด็กเล็กใช่ไหมคะที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด
มีแชทล่าสุดที่มีการโพสต์ออกมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งอะนะคะ
สาวท้องติดโควิดปรากฏว่าเลือดออกแบบไหลไม่หยุดนะคะ
มีการแชทข้อความคุยกับพยาบาลสุดท้ายปรากฏว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสนามอะค่ะ
ด้านผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมีการโพสต์ภาพแชทการคุยกันนะคะ
ระหว่างหลานสาวที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็กำลังตั้งท้องอ่อนนะคะ
โดยระบุบอกว่า เปิดแชทที่หลานคุยกับพยาบาลก่อนตายในโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งก็เป็นคำขอความช่วยเหลือให้ช่วยชีวิตเขาก่อนสิ้นใจ
วงเล็บว่าหลานสาวเนี่ยทานยานะคะโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอ่อนๆครับ
หลานสาวติดโควิดเข้ารับการรักษาเนี่ยสิบสามเมษายนทานยาปกติโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
เมษายนเด็กในท้องเนี่ยคงแพ้ยาที่ทานเข้าไปก็เลยทำให้เด็กเสียชีวิต
ช่วงหัวค่ำเนี่ยน้องบอกว่าปวดท้องแล้วก็มีเลือดซึมออกมาค่ะ
แล้วก็แท้งออกมาช่วงที่เลือดออกมามาก
เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เกิดเหตุที่หลานตายเนี่ยหมอเจ้าของไข้ไม่เคยติดต่อมาหาผมและญาติญาติเลย
ทั้งนี้เนี่ยโพสต์ดังกล่าวก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ
โดยต่างแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ต้องสูญเสียหลานสาวไปพร้อมกับลูกในท้อง
ข้อความแชทเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่าคุยกันค่อนข้างเยอะมากนะคะ
ก็คือมีการเขียนข้อความว่าช่วยหน่อยเลือดไหลออกมาเยอะมากขอผ้าถุงอย่างเงี้ย
ขอผ้าถุงมาเปลี่ยนหน่อยได้ไหม
แล้วก็พยาบาลก็มีการแบบว่าเช็คให้เช็คความดันต่าง
เขาก็บอกว่าช่วยหน่อยเขาหายใจลำบากเขาหายใจไม่ออก
อย่างนี้ค่ะสลับกับการโทรศัพท์ไปไปมาไปไปมามา

ติ เพราะว่าเขาจะไม่ได้ทานยาฟาวิพิราเวียก็คือต้องดูไปว่าคุณเป็นแบบว่าท้องในช่วงเฟสไหน อันนี้ต้องอยู่ตามคำแนะนำของคุณหมอ ส่วนใหญ่เลยถ้าคนท้องจริงๆเขาจะใช้แรมดิซิเวียซึ่งเป็นการ drip เข้าเส้นเลือด อย่างเดียวเลยไม่ได้เป็นการยาทานยา
ฟาวิพิราเวียหรือว่าฟ้าทลายโจรอะไรพวกเนี้ยค่ะ ดังนั้นคนท้องก็จะมีข้อกำหนดต่างๆที่การรักษาโควิดจะไม่ได้เหมือนคน ปกติใช่ ใช่จะไม่เหมือนค่ะเพราะว่าทานยาไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไป อืม ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป ใช่ไหม นั่นแหละก็คือเขาบอกว่าแต่อันนี้คือประเด็นคือเขาไม่รู้ว่าท้อง อืม เขาไม่รู้ว่าท้องด้วยแล้วปรากฏ ว่าเลือดออกเยอะ อืมนี่ แหละ เนาะ แนวโน้ม

เจอก็ต้องไป อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งนั้นถึงจะขึ้น ทีมงานพี่อะ เชื่อมาว่าเจ็บคอนะ เจ็บคอเสร็จปุ๊บก็คือเหมือนเริ่มมีอาการแล้วล่ะตอนเช้าก็ตรวจ ไม่เจอ ตรวจครั้งที่สอง ค่ะ อืม

ไม่เจอไง เออ แต่ บางคนตรวจไม่เจอตรวจยังไงก็ไม่เจอแต่ไป พี ซี อาร์ เจอใช่ไหม ตรวจยังไงก็ไม่เจอฮะมดตรวจมาห้าวันหกวันก็ไม่ เจอตลอดอาร์ ที พี ซี อาร์มดเล็กไง อืม ไม่เจอตรวจยังไงมันเลยบอกว่าหมดไปกล่องเปลี่ยนไปสี่ยี่ห้อแล้วก็ไม่เจอ อ่าปริมาณเชื้อที่รับเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ นะคะ อืม ใช่ แล้วก็บอกว่าถ้าสมมติไปตรวจมันก็แปลก ถ้าสมมติไปตรวจเจอตอน อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วตรวจยังไงก็เจอแล้วอาจารย์กล้องผู้ทำคนทำผมคุณเป็นค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วเถอะ กลับมาแล้วเหรอ อ้าวแล้วกลับ

กเพราะเมื่อวานนี้ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แต่ละพรรคก็จะแถลงนโยบายมีการประชุมวิสามัญในแต่ละพรรคเมื่อวานนี้ก็แบบว่ามีน
ของน้องอิ๊งน้องอิ๊งก็บอกอย่างว่าเฮ้ยเป็นการบ้านนะเราจะต้องดูแลรากย่า ก็มีการออกมาตอบโต้กันนิดหน่อยว่าเฮ้ยรัฐ
คุณมันลิกาบุญมีตรกูแมหาสุขลาออกจากกรรมการบริหารภักษาอาทิบัตร

ประชาชนเพราะว่าเหมือนกับท่านก็ไปเป็นประธานนะฮะในพิธีเปิดงานโครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน แล้วก็กลับกรุงเทพ ตลอดระยะเวลาที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงสงขลาเนี่ยเขาก็ไปดูทะเบียนรถ ทะเบียนรถก่อนเลย รถทะเบียนเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดสงขลาเนี่ยทำให้ประชาชนบอกเอาละเจ็ดเจ็ดเจ็ดงวดนี้มันจะต้องมีบ้างละ

กาบุญมีตระกูลมหาสุขลาออกจากกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงคุณกนกวงตระหง่านก็ลาออกจากรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าการเมืองต้องจับตามองอย่างดีเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้
กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่รองหัวหน้าพรรคเนี่ยเริ่มมีการทยอยลาออก เห็นบอกว่ามีอาจจะนะคะอาจจะอีก เจ็ดถึงแปด คนน่ะที่มีการคาดการณ์เอาไว้ช่วง
ต่อจากตรงนี้นะคะก็ต้องรอดูว่าจะมีใครประกาศว่าจะลาออกอีก
ก็ตอนนี้เขาบอกว่าเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
แต่บางคนบอกเฮ้ยดูดีนะมันเหมือนการเป็นกดดันหัวหน้าพักหรือเปล่า
หัวหน้าพักจะต้องลาออกจากตำแหน่งหรือเปล่าเพราะ
แต่ถ้าสมมุติหัวหน้าพักลาออกจากตำแหน่งนี้มันเรื่องใหญ่ไงเม
เพราะว่าเขาดำรงตำแหน่งอยู่หลายตำแหน่งเหมือนกัน

ซึ่งคุณมาริกาเนี่ยตอนที่คุณจุลินอยู่ในกระทรวง

แต่วันนี้คุณมาริกาเขาประกาศลาออกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือเป็นการลาออกจากกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์เฉยนะคะ

ใช่ถูกต้องถ้าเป็นในนามของคุณมาริกา
แต่ถ้าคุณกระหนกวงตังงานนี่คือลาออกจากรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เลย
เพราะเขาบอกว่าต้องมีจิตสำนึกทางศิลธรรม

คือจากเหตุกรณีเรื่องต่างที่เห็นมาเนี่ย
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันต้องมีสำนึกทางศิลธรรมด้วย

คือคือตอนนี้ที่เขาคือคณะกรรมการกกบหเขาก็เรียกกรรมการบริหารพักเนี่ยนะที่ออกออกกันเนี่ย
เพราะหนึ่งเขาก็บอกมันมีข้อความเกี่ยวกับกรุ๊ปไลน์

มันเป็นกรุ๊ปไลน์ในในพักหรืออะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเห็นแบบมีการเคลื่อนไหวของรองหัวหน้าพักเอ่ย

ซึ่งถ้าอาทิตย์ที่แล้วเราย้อนกลับไปจริงเนี่ยคุณจุลินเขาออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า
เขาไม่ออกเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดตอนที่เขาเป็นหัวหน้าพักอยู่
เขาจะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการต้องอยู่พักเนี่ย

ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันเหมือนระเบิดเวลาของพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า

เดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ

พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หลายคนรอคอยนะครับ
เพราะว่าแน่นอนครับจะมีตำรวจนะครับ

สรุปสำนวนนะครับว่าตกลงแล้วคดีแตงโมเนี่ย

เพราะหลายคนก็กำลังสงสัยแล้วก็

กรณีของแตงโมทีเนี้ยแน่นอนว่าเอ่อ
มีหลายคนเนี่ยก็ก่อนที่จะมีการแถลงข่าว
อย่างเช่นคุณหญิงหมอพรทิพย์ท่านก็บอกว่าแหม
ท่านไปเที่ยวมาแล้วก็เหมือนกับไปเหมือนกับมีเหตุแบบให้เห็นว่าเออแตงโมนี่ไม่น่าจะตกท้ายเรือ
น่าจะมีการตกตรงจุดอื่นคุณอัจฉริยะก็ออกมาพูดแบบนี้เหมือนกันนะ
คือลักษณะไปในทิศทางเดียวกันคุณอัดนี่ถึงขั้นท้าตำรวจเลยว่าถ้าเกิดว่ามีคลิป
แกไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่พอพออ่านไปมันก็รู้ว่าเป็นใครอะ

แล้วก็อัดไปถึงเรื่องของคุณอัจฉริยะด้วยว่าคุณอัดเองออกมาพูดเนี่ยไร้ข้อเท็จจริง
เหมือนแบบประมาณพูดเน้นอยู่นั่นว่าแซนมีเงินเป็นพันพันล้านต้องการสื่อนัยยะอะไรหรือเปล่า
ส่วนคุณอัดก็บอกว่าที่ผมพูดผมไม่ได้พูดถึงคดีแตงโมผมพูดถึงคดีของแซน

เหมือนกับแซนให้การเท็จอย่างนี้เหรอเธอ

แต่เขาพูดเหมือนนายะว่าเหมือนจะไปเรียกค่าไถ่จริงเหรอ?

ทำไมต้องไปเน้นว่าเขามีเป็นพันล้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นั่นแหละมันก็เลยเป็นประเด็นกันเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวโทรหาทนายเดชาหน่อย

ทนายชาช่วยช่วย หลีเสียงโทรศัพท์หน่อยนะ

สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีทุกท่านครับ

เมื่อประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้รับโทรศัพท์จาก

ครับผมแน่แน่แน่นอนใช่ไหมฮะแน่นอนใช่ไหมฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องพูดแบบคุณแม่นะร้อยเปอร์เซ็นต์

เอาไม่เที่ยงครึ่งเลยเขาเขาเข้มงวดคนเข้านะ

เอาเฉพาะสื่อมวลชนพวกธนงธนะอะไร
วดรู้ไม่ให้เข้าหรอกครับ

เอ่อพี่เดชาแล้วตำรวจจะแถลงว่าอะไรยังไงบ้างเท่าที่พี่ทราบมา
ก็เริ่มต้นเลยก็ตั้งแต่ ลงเรือนะแล้วก็ล่องเรือมา
แล้วมันเกิดอะไรบนเรือมีเรื่องทะเลาะกันไหม
ฆ่ากันไหมแทงกันไหมล่วงเกินไหมผลักตกเรือไหม
แล้วก็ไปตกตรงไหนตกอย่างไรมีคลิปมีอะไรหมดรับรองตาสว่าง
ผมใช้คำนี้แล้วกัน อย่างนั้นเลยเหรอมีคลิปหมดเลยเหรอฮะ
สว่างเลยล่ะครับทนงทะนะหมอผงหมอผีนี่ผวาเลย
เดี๋ยวเขาแถลงมาแล้วก็คุณหมายถึงใครหมอผงหมอผี
คุณหมายถึงหมอไหน หมายหมายหมอผีที่ที่เขารู้จักกับหมอปลานะครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ

ทะแนะก็หมายถึงพวกที่แบบเรียนไม่จบกฎหมาย
อ้าวพี่ไปพูดแบบนั้นน่ะเห็นเห็นก็ว่าเขาส่งหมายไปสองหมายแล้วนะ
กลัวกลัวไม่กลัวกลัวหมายมาไม่ถึงเลยครับกลัวหมายของผมจะไปถึงก่อนเลย

ไม่ต้องไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมมีคนก็เป็นผู้เสียหายให้เยอะนะไม่ต้องห่วง

เหรอพี่เดชาผมถามหน่อย
คือณตอนนี้เห็นพี่ออกมาโพสต์ในในเฟซบุ๊คของพี่
แล้วไปกล่าวอ้างอิงถึงคุณหมอท่านหนึ่งทำไมพี่เดชาถึงถึงไปไปพูดถึงคุณหมอท่านนั้นแบบนั้น
ก็เป็นเรื่องจริงอะปีห้าแปดก็โดนลงโทษทางจริยธรรม
เกี่ยวกับเรื่องการเบิกความคดีอ่าห้างทองธรรมวัฒนะจำเลยคดีนั้นคือคุณนพดล

พดลใช้บทความในการวิเคราะห์ข้อกฎหมายผมไปร้องแพทยสภาคิดดูเลยผมมีส่วนได้เสียไหม

ครับ แล้วก็มีการลงโทษแล้ว คือการเป็นหมอผ่าศพเนี่ย
เราต้องเบิกความตามพยานหลักฐานตามหลักวิชาการแพทย์ที่ปรากฏ ยิ่งนะครับ
เราไปเบิกความเกินเลยไม่ได้เหมือนกับนั่งอยู่ในที่เกิดเหตุยังไม่ได้

เขาเป็นการตั้งข้อสงสัยไม่ได้เหรอพี่
มันมันมันคือเขาเป็นหมอนะครับไม่ใช่หมอดู
อะอย่างคุณหนุ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะเชิญหมอดูมาเห็นนะ ผมไม่เคย

ผมคุยกับหมอนิติเวชผมมีเพื่อนเป็นหมอนิติเวชอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสองคนพลตำรวจตรี
ผมยังถามเลยบอกเฮ้ยนี่ต่อไปก็ไม่ต้องเรียนแล้วสิ
เพราะว่าเดี๋ยวไปนั่งเรือเที่ยวกับเพื่อนแถวภาคใต้เขาบอกว่าไม่ได้ตกท้ายเรือ ก็เพื่อนผมก็ เป็นหมอนิติเวชเนี่ยพลตำรวจตรีสองคนน่ะพลตำรวจตรีนายแพทย์น่ะ ครับ อื ม จนถึงตอนนี้หลักฐานก็จะเป็นตกท้ายเรืออุบัติเหตุตกท้ายเรือ

ไหมฮะ โอ้โหคุณมดดำมันชัดยิ่งกว่าชัดน่ะก็ผมบอกแล้วตาสว่างพรุ่งนี้เที่ยงครึ่งน่ะ อะก่อนก่อนที่จะไป
หมายถึงคลิปคลิปที่เราเห็นตอนนี้คลิปที่เขาปล่อยออกมา
คือมันไกลแบบว่าไกลประหนึ่งตัวมดน่ะซึ่งมันไม่สามารถ
บอกได้ว่าตกใต้ท้องเรือ ใต้ท้าย เรือ ตก ท้ายเรือ ตก
ท้ายเรืออ่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถ้าเขาไม่มีของไม่มาจัดไอ้แถลงข่าวให้เปลืองไฟหรอกนะเขาก็สรุปสำนวนแล้วก็ส่งอัยการแล้วก็เสร็จแล้วก็
คดีใหม่คนก็ลืมไปแล้ว ต้องมีของ ตัวคุณได้เห็นคลิปนี้ยัง คุยแล้วครับ จบแล้วผมคุยแล้ว

เห็นคลิปนี้ยังคลิปที่ว่าตกเรือ ครับ คลิปไหนฮะ
พรุ่งเนี้ย อ๋อไม่ได้เห็นแล้วครับ อ๋อยังไม่เห็น แต่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์คนที่โทรมาระดับนายพลนั่นก็โทรมาหาผมเมื่อกี้ผมวางสายเขาบอกขอให้มั่นใจสำนักงาน
ครับแต่แต่พอดีผมมีโอกาสได้คุยกับคุณอัจฉริยะวันนี้นะ

มีคลิปที่เห็นว่าแตงโมเนี่ยไปเกาะขาแซนแล้วตกเรือ

โอ้ให้เขาพูดไปเถอะครับพูดไปเถอะเอาไว้ประกันตัวเองแล้วกัน อุ๊ย
ชัดไหมชัดไหม
เดี๋ยวก่อนนะพี่ผมถามนิดนึงก่อนนะ
คือตอนเนี้ยคือทางทางพี่เมื่อกี้ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย
เขาบอกว่าส่งหมายไปหาพี่สองหมายแล้วนะ
ไม่มีหรอกครับไม่มีมีแต่หมายของผมจะไปถึงก่อน
แล้วพี่พูดทุกวันเขาฟ้องทุกวันเขาบอกเลย
ก็ไปฟ้องสิครับอย่าเห่าอยู่นะครับ
แล้วอย่างนี้พี่พี่พูดแบบนี้พี่ไม่กลัวเขาฟ้องพี่เหรอ
มีแต่เขาต้องกลัวผม ทำไมทำไมพี่ถึงพูดถึงเขาอย่างนี้ได้เหตุผล
ก็ผมก็พูดแต่เรื่องจริงนั่นแหละแต่ของเขาน่ะมีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องจริง
ช่วยบอกหน่อยตกหัวเรือไหนหลักฐานมีไหม เออ เออ เออ
ไม่แล้วแล้วแล้วไอ้การที่พี่ออกมาพูดถึงเขาอย่างนี้พี่ไม่กลัวเขาจะฟ้องพี่เหรอ
เขาเป็นใครล่ะผมต้องกลัว เออเขาเขาเนี่ยเขาเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ
ก็มีแค่สองคนผัวเมียนะเท่าที่ผมรู้จักกันมาเพราะเราเป็นเพื่อนรักกัน
อ้าวเป็นเพื่อนรักกันแล้ววันนี้ไม่หักเหลี่ยมโหดกันสักขนาดนี้ล่ะ ไม่มีหรอกผ
ว่าสงสารเขา เลิกหิวเถอะอิ่มเถอะแซนก็บอก ฮะหิวอะไร
หิวแสง ความจริงตัวเองก็มีแสงมีอะไรอยู่แล้วก็น่าจะพอแล้วนะ นั่น
คือแล้วที่พี่บอกว่าพี่เองเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนได้เสียกับคดีแตงโมเพราะ
ก็เป็นทนายความผู้เสียหายไงก็มีอำนาจในการปกป้องต่างๆ
ไอ้พวกหิวแสงมาพูดอะไรที่ทำให้สำนวนเสียหายผมก็ต้องตอบโต้ อืม
มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว นะครับ แบบแบบ นี้คือแบบนี้ถ้าเกิดมีคนสงสัยนี่คือ
ไม่ได้เลยพี่จะโดนเล่นจะโดนแจ้งความจะโดนดำเนินคดีเหรอ
ถ้าเขาสงสัย คือการคือการสงสัยเนี่ยนะโดยสุจริตไม่เป็นไรหรอก นะ
แต่ถ้าไม่เคยผ่าศพไม่เคยไปเกี่ยวข้องไม่เคยเห็นหลักถงหลักฐานเลย
แล้วก็บอกว่าตกหัวเรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าสงสัยแล้ว
เขาเรียกเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงทำให้นะบ้านเมืองวุ่นวาย
ตำรวจเขาเดือดร้อนคดีเสียหาย ผมก็ต้องชี้แจงนะฮะ อืม
ได้รับมอบอำนาจเต็มจากคุณแม่นะครับ ครับ ครับ หลังหลังจากมีการแถลงข่าวของตำรวจพรุ่งนี้ปิดคดีแล้วเนี่ยนะฮะ
สรุปสำนวนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีการไล่เช็คบิน
แน่นอนปล่อยไว้ได้ไงล่ะคนพวกนี้นะ
กี่คนฮะ ประมาณตำรวจก็ต้องดำเนินคดีผมก็ต้องดำเนินคดี
คุณแม่ก็ต้องดำเนินคดี ก็ก็เอ่อขึ้นบัญชีอ่า กี่คนครับ
หนังสุนัขไว้ประมาณสิบคน สิบ คน สิบคนหนึ่งหนึ่งในสิบมีกอไก่นำหน้าบ้างไหม
เขาบอกว่าหลังจากนี้ปุ๊บคุณแม่เขาอยากหลังจากที่ตำรวจสรุปคดีพวกนี้
แม่อยากจะรีบเผาศพแล้วจริงไหมฮะ จริงครับจริงครับนะ
แม่เขาว่ายังไงบ้าง ถ้าจบแล้วไม่จำเป็นต้องไปผ่าศพอะไรแล้วเนี่ย ก็จะอยากจะรีบฌาปนกิจครับ
คุณมดดำครับจริงครับ ครับผม แล้วตอนนี้อย่างที่เขาบอกว่า
คลิปที่คนเอ่อบอกว่าแต่ถ้าคลิปที่บอกข้างหลังนั้นน่ะ
เป็นของแตงโมบางคนที่ตอนนี้ชาวเน็ตก็ยังบอกว่า
ใช่หรือเปล่าใช่แตงโมหรือเปล่ามีการทำทำหลักฐานขึ้นมาหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างงี้คุณจะว่ายังไงฮะ อันนี้อันนี้คุณแม่ไม่ติดใจเลย
แล้วมันไม่เกี่ยวกับการดำเนินคดีอะไรแล้วก็ว่ากันไป
ใครทำอะไร สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะครับ
ขอยืมคำพูดของท่านผบตรมานะครับ ครับท่านพูดว่าอะไรนะ
เออสนุกสนานกัน อ่าสนุกสนาน แล้วแล้วแล้ว ยังไงฮะ เออ สนุกสนานกันเลย นะ ก็
ก็ก็ว่าไปคือไม่เกี่ยวกับคดีอะไอ้เรื่องถ่ายภาพอะไรนะ
มันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีผลต่อรูปคดี อืม อืมแต่พรุ่งนี้รู้แน่
ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เที่ยงครึ่งฉายคลิปประมาณสามสิบนาที พรุ่งนี้รู้แน่นะฮะ
นะครับ สาระสำคัญประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนาที นะ อ๋อใช่คลิป
อ่าแล้วก็เริ่มต้นโดยผู้บัญชาการภาคหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยท่านรองผู้บัญชาการ
ตามมาด้วยผู้การสืบแล้วก็ผู้การนนท์แล้วก็ผู้กำกับนะครับเนี่ย
พี่ถึงได้รู้ขนาดนี้ เอ่อเอ่อเป็นคนที่ทำงานร่วมกับตำรวจ
เป็นตัวแทนผู้เสียหายนะครับ โอเค แสดงว่าพรุ่งนี้สิ่งที่จะเปิดหลักฐานนี่ก็คืออะไรเกิดขึ้นบนเรือในวันเกิดเหตุถูกต้องไหมฮะ
มีการตบตีกันไหมอ่าล่วงเกินปั้มผลักตกเรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะแสดงให้เห็นเลยนะ
ครับจะได้ตาสว่างซะทีนะครับ เห็นบอกว่าคลิปนี้มีแบบโอ้โหเป็นเป็นร้อย
เลยนี่จริงไหม จริงครับอันนั้นคลิปปลอมครับนะ

เลยใช่ไหมฮะ โอ้โหเห็นเลยบนเรือเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
มีตบมีตีมีผลักตกเรือไหมแบบ ที่เขา ว่าอะไรนี่ นี่พี่พู
พี่เป็นคนตัดคลิปเองเลยเนี่ย โอ้โหไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ผมได้รับฟังคำบอกเล่าจาก ตำรวจระดับสูงมาแล้วนะ
ทำไมเขาบอกทนายเดชาครั้งนี้ดูมั่นใจมากอันนี้มีคนก็ฝากถาม
โอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วผมเชื่อมั่นตำรวจ
เพราะทุกวันเนี่ยเขาจะรายงานความคืบหน้า
วันนี้สืบสวนอะไรยังไงอะไรต่าง
คุณแม่จนไม่มีความสงสัยอะไรเลยอะนะนะครับ คุณแม่ก็ไม่รู้
แต่คราวนี้ทุกคนที่ติดตามข่าวมานี่เกือบสองเดือนเต็ม

มันตรงกับที่เขาสันนิษฐานกันบ้างไหมอะ

ถามมาหน่อยสิครับ อย่าพูดไปเรื่อยไม่ได้มีปากก็

อย่างตอนแรกคุณเองก็ยังมีข้อสงสัยเลย

แต่วันนี้มันคืออุบัติเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับเป็นเรื่องการประมาท
ซึ่งจะมีคนต้องรับผิดชอบตามที่ตำรวจแจ้งข้อหามีสามคน สามคน

เออเมื่อก่อนนี้ก่อนที่ผมจะมารับเป็นทนายเนี่ย
ก่อนไปไปรายการโหนกระแสเนี่ยผมก็หิวแสงเหมือนพวกเนี้ย
แต่ตอนนี้ผมผมไม่รู้ข้อมูลเนี่ยผมก็เลิกหิวแสงทันทีนะครับ

ก่อนเข้าไปกับหลังเข้าไปมันมีความแตกต่าง
ก่อนที่คุณไปทำคดีนี้กับหลังที่ทำคดีนี้
ความรู้สึกของคุณที่แตกต่างคือ
แตกต่างคือก่อนที่ผมจะเข้าไปผมก็หิวแสงเหมือนกับคนทั่วไปที่หิวแสงอยู่ทุกวันเนี้ย
จนแตกตากผ้าไม่แห้งเนี่ยนะเพราะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย

แต่พอผมได้ไปพบ ท่านผู้บัญชาการพบหมอพบได้คุยพยานหลักฐานดูที่เกิดเหตุ
ผมไปลงไปที่เกิดเหตุไปอะไรหมดเลยนะครับ
จึงรู้ว่าสิ่งที่ผมหิวแสงนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ อืม
ครับผมเลยเปลี่ยนไงเปลี่ยนเพราะว่าเราไปพบความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราหิวแสง นะครับ ครับ
ครับพรุ่งนี้พอพรุ่งนี้พอจะสรุปคร่าวก่อนที่จะแถลงข่าวได้ไหมฮะ
ว่าจะถูกใจทุกคนที่เขาติดตามมาสองเดือนไหม

จะถูกใจกับคนที่เขาแบบว่าติดตามกันมาแบบ

จะถูกใจชาวเน็ตไหมจะถูกใจทุกคนที่เขาเป็นกำลังใจให้ตามหาความจริงบ้างไหมฮะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าตำรวจเขาจะมีพยานหลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือ
แล้วก็แตงโมตกเรือเพราะอะไรใครประมาทใครต้องรับผิดชอบ
นี่คือสิ่งที่เขาจะนำเสนอในวันพรุ่งนี้มีหลัก แค่นี้ครับ โอเคตอน ตอนแรกที่บอกมีหกคน
เป็นสามคนนะพี่ เออยังไงเนี่ย

ถูกไหม ผู้ต้องหาประมาทมีสามส่วน
คนนะแสดง บนเรือห้าคนนั้นโดนหมดนะหกคน
โดนหมดไม่ต้องห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์สั่ง ฟ้องหมดอ่า ต่างกรรมต่าง วาระกัน ไปนะ ถูกไหม ครับ
ห้า คนต่างกรรมต่างวาระอีกหนึ่งฮะอีกหนึ่งคือใครฮะ สั่งฟ้องหมดครับ
คุณซื้อเขาไม่อยากให้เปิดเผยชื่อเขา คุณซื้อ
ร้านอาหารชื่อดัง อ่าโอเคก็หกคนนี้ ร้านอาหารเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง
โอเคนะฮะพรุ่งนี้มั่นใจว่าพอแถลงปุ๊บอย่างที่บอกไปนะครับว่า
มีคนต้องโดนเช็คบินอีกหลายคนทีเดียว
อ๋อแน่นอนครับ แน่นอน นะครับนะ อะทนายเดชาสงสัยเรื่องนึง
กรณีเรื่องปัสสาวะที่ท้ายเรือพรุ่งนี้จะมีการชี้แจงเรื่อง
อันนี้ไม่ชี้แจงแล้วบอกแทนตำรวจได้เลยครับ

มันกล้องวงจรปิดมันคงไม่เห็นขณะฉี่แล้วมั้งนะ อ่า
เต้เลยนะครับตอนนี้นะครับ นั่นนั่น
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าสมมุติเอาล่ะสิ่งที่คนเขาตกโอเค
เรื่องเรื่องปัสสาวะเรื่องฉี่ท้ายเรือน่ะเราไม่ได้รู้กันอยู่แล้วพรุ่งนี้
แต่รู้ว่าตกตกเพราะอะไรเนี่ยเรารู้แน่นอนถูกต้องไหมครับ

คือตอนนี้ประเด็นมันคือตกท้ายเรือกับตกหน้าเรือ ถูกไหมฮะ เท่านั้นแหละ อ่า ตอนนี้คืออืม จบเลยจบแน่ ตาสว่างตา สว่าง

แต่ว่าทางฝั่งของทางพี่เดชากับทางตำรวจบอกว่าเชื่อเป็นอุบัติเหตุ
หลักอยู่แค่ตรงนี้ มีคนดำเนินคดีทั้งหมดหก หกคนต่างกรรมต่างวาระกันไป
ตามนี้นะพี่ โอเค ครับผม แล้วตอนนี้แม่เขาโอเคแล้วใช่ไหมฮะกับ
การบอกว่า แม่แม่แม่สบายใจครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้ลูกน้องพาแม่ไป
ไปก่อนเวลานะครับ จะได้หลบนักข่าวก่อนนะครับ โอเคครับ เที่ยงครึ่งนะ
บอกตำรวจอย่าแถลงไกลกว่านั้นนะ เพราะรออยู่นะ โอเคครับผม ครับครับ ครับ
แต่ก็คือฉี่อะเออเอาง่าย
แต่ก็คือตกหัวเรือท้ายเรือ
เหมือนกับตอนแรกเราคิดว่ามันมีคลิปเหมือนตีกัน
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะมีการตีกันหรือเปล่า
นี้เขาบอกตำรวจจะเปิดคลิปให้ดูหมดเลย

จินตนาการแต่ก็อยากให้รู้ว่าความจริงคืออะไร
แต่เขาบอกพรุ่งนี้คลิปจะเป็นตัวเล่าเรื่องราวทั้งหมด
ซึ่งคลิปเหล่านี้ก็ไม่น่าจะมีใครได้เห็นมาก่อน
แต่ว่าในมุมของคุณแตงโมเนี่ยพอหลังจากที่มีการแถลงข่าวเดี๋ยวก็คงจะต้อง เอ่อ ทำพิธี
ใช่มีการเปิดเผยภาพให้ดูอยู่ค่ะว่าเป็นแบบสีชมพูอ่อนอ่อน

พรุ่งนี้หลักฐานที่เจ้าหน้าที่จะเปิดเผยก็เป็นหลักฐานที่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้
แล้วก็เป็น หลักฐานที่แบบว่าจะสู้คดีหลักฐานที่สู้คดีที่ยังไม่เคยเปิดที่ไหน คุณแม่ส่งมา

อีกกรณีหนึ่งค่ะเรื่องของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ที่ขี่บิ๊กไบท์
ไปชนคุณหมอกระต่ายตอนข้ามทางมาลายแล้วเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เมื่อเช้านี้ค่ะสารนัดอ่านคำพิพากษาที่พนักงานอายการคดีอาญาสาม
เป็นโจทย์ฟ้องสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก
จำเลยในฐานความผิดขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
อาจเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สิน
แล้วก็กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาอื่นรวมเก้าข้อหาด้วยกันนะคะ
โดยสารพิพากษาว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน
ก็มีการลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญา

จำเลยให้การรับสารภาพค่ะก็มีเหตุบรรเทาโทษลดลง
ให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญา
รวมแล้วโทษจำคุกก็คือ๑ปีสิบห้าวัน
แล้วก็มีการปรับ สี่พัน บาท
ทางด้านนายสนทยาน้อยเจริญทนายความของสิบตำรวจตรีนรวิท

สารลงโทษจำคุกสองปีสามสิบวันแต่รับสารภาพ
ก็ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือ๑ปีสิบห้าวัน

เหตุขับรถเร็วเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ติดป้ายทะเบียน
ส่วนบุคคลซึ่งตามกฎหมายมีกำหนดเอาไว้แล้ว
ก็น่าจะเพิกถอนเป็นระยะเวลาห้าปีด้วยกันนะคะ
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการยื่นขอประกันตัวอันนั้นคือช่วงเช้า
แต่ล่าสุดออกมาแล้วก็คือสารอาญาพิจารณาแล้ว
อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์นะคะ
โดยตีราคาประกันอยู่ที่สองแสน
คุณพ่อของเขานี่แหละค่ะก็คือใช้ตำแหน่งหน้าที่การงาน
ในการทำหลักประกันที่จะประกันตัวลูกชายเขาออกมา
รวมไปถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีคำสั่งให้สิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ย
ออกจากราชการทันทีโดยอ้างอิงจากคำสั่งของศาลนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการอุทธรณ์ในชั้นถัดไป
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินเป็นอื่น
สิบตำรวจตรีนรวิทย์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นเรื่อง
ขอเข้ารับราชการต่อได้เหมือนกัน
ทีนี้ถ้าเป็นทนายความฝ่ายญาติของคุณหมอกระต่ายบ้าง
ก็มีการบอกว่าพึงพอใจมากนะคะในคำตัดสิน
ซึ่งตนเองจะไปหารือกับทางญาติของคุณหมอกระต่ายอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
ส่วนคดีฟ้องแพ่งคือมีฟ้องอายามาก็มีแพ่งนะคะ
เรียกเงินค่าเสียหายจากสิบตำรวจตรีนรวิทย์

จำนวนเจ็ดสิบสองล้านแล้วก็กรุงเทพมหานครเจ็ดสิบสองล้าน
รวมเป็นเงินนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาท
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสารพิจารณา
โดยรอสารนัดวันที่แปดสิงหาคมนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ

นั่นแหละ

วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเนาะ

แปดสิบน่ะคือค่าลอตเตอรี่
แต่ก็ขอคิดค่าบริการหน่อย

แล้วปรากฏว่าเอ๊ะมันดูว่ามันน่าจะแบบตำรวจจะไปไหม

โอเคถ้าอย่างนั้นเก็บค่าสลาก
อีกสิบห้าบาทนั่นเหมือนแบบว่า

ขณะเดียวกันวันนี้มีการไต่สวนปิดเว็บมังกรฟ้านะฮะ
คือสารอาญานัดไต่สวนคดีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
ได้ส่งตัวแทนยื่นคำร้องขอให้สารอาญาเนี่ย
มีคำสั่งระงับการเผยแพร่และลบเว็บไซต์มังกรฟ้าครับ
แล้วก็เว็บที่เป็นลักษณะเดียวกันซึ่งจริงแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่มีมังกรฟ้าอย่างเดียวนะแต่มังกรฟ้าน่ะค่อนข้างจะดัง
เพราะเขาซื้อโฆษณาเต็มไปหมดบิลบอร์ดเห็นไหมล่ะเต็มไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นคนก็เลยรู้จักกับมังกรฟ้านะครับแต่ที่จริงแล้วมันมีเว็บลักษณะเดียวกันเนี่ย
ถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกัน ตอนนี้ที่โดนจริงๆแล้วเนี่ย
โดนห้าเว็บไซต์ครับโดยวันนี้นายอนันตชัยชัยเดชทนายความเนี่ย
โดยมีความพร้อมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับส่วนเรื่องที่จะตกเป็น
ประเด็นมีสองประเด็นได้แก่หนึ่งขายสลากเกินราคาแล้วก็การ
นำโลโก้มังกรฟ้าเนี่ยมาปิดบาร์โค้ดในสลากกินแบ่งถูกต้องไหมครับ
เวียนได้พร้อมกับยังกล่าวต่อว่าการขายสลากเกินราคาแปดสิบบาทคือเรื่องปกติฮะ
ไหนแต่มังกรฟ้ากลับโดนกล่าวหาว่าขายสลากเกินราคาตน
จึงตั้งข้อสงสัยว่าทำไมมีเพียงมังกรฟ้าที่โดนตัดโควต้านะฮะสำหรับตำรวจยศนายพลคนหนึ่งออกมากล่าวว่ากองสลากพลัสเนี่ยเป็นตัวแทนขายดาวไลน์
ขอโต้แย้งฮะ ดาวราย ผิดยังไงมีตัวแทนในการขายสลากแล้วผิดยังไง พร้อมฝากถึงรัฐบาล
ดำเนินคดีด้วยกับผู้ที่ขายหวยกับกองสลากพลัสเกิน
ราคาแปดสิบบาทด้วยหลังจากนี้ปุ๊บหากศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง
ปุ๊บก็จะดำเนินคดีกับผู้อำนวยการกองสลากซึ่งฝั่งตน
เนี่ยมีพยานหลักฐานว่ามีความผิดยังไงรวมถึงจะดำเนินคดีกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะ ก็ เรียกได้ว่า เนาะใครหิวแสง อะไร โอ้โหคอมเมนต์เยอะเนาะ เรื่องแตงโมนี่คอมเมนต์เยอะจริงๆเนาะ ค่ะ เยอะมากแม่
หนูก็พออ่านคอมเมนต์แล้วทำไมแอบไม่เข้าใจบางอย่าง
เดี๋ยวถามหลังไมค์ได้ไหมคะ เดี๋ยวถาม หลังไมค์แล้ว ทำไมอะ เช่น
กันอะไรนะเช่นทำไมแบบคนถึงแบบคอมเมนต์รุนแรงกับทนาย
เดชาเยอะจังเลย คือคือคือคือ ยังไม่เห็นหลักฐานไง ใช่คือ
คือคนก็อย่างที่บอกคนเขาก็มองสองมุมมองไงก็ต้องเข้าใจ
เขาด้วยไงคือถ้าจะให้แบบ คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังคือทุก
คนรักแตงโมหมดต้องบอกก่อนทุกคนรักแตงโมเหมือนกันหมด คน อืม
กลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุอีกกลุ่มหนึ่งเขา
มองว่ามันมีอะไรเคลือบแคลงมากกว่านั้นจะอุบัติเหตุไม่อุบัติเหตุ
ไม่รู้แต่มันต้องมีอะไรเคลือบแคลงมากกว่านั้นให้เขา
สงสัยเขาก็ไม่ผิดนะก็เขารักของเขาอะ ถูกไหม
คนหลายคนก็โตมาจากทีวีอะ คือมันมันต่างคนต่างแบบไม่ได้
มองมุมซึ่งกันและกันไงอย่างที่ผมเคยอธิบายพูดไปหลาย
ครั้งคือ ฝั่งนี้ก็ไม่เคยมองมุมฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่เคยมอง
คือเขาเขามีความเชื่อของเขาแบบนั้นมันก็เป็นสิทธิ
เขาจะเขาจะคิดได้แต่ก็พรุ่งนี้ก็แล้วแต่เขาบอกอ่า
ถ้าสมมุติวันนี้ เราเข้าใจแล้วเป็นอุบัติเหตุเรื่องฉีด
ตัดทิ้งไปเนี่ยเราดูคอมเมนต์เนี่ยมันยังขึ้นมาตลอดเวลาเลย
นี่ยิ่งกว่าติดตามทุกสิ่งทุกอย่างน้ำมันขึ้นช่วงหนึ่งคนยังไม่สนใจเลย
ทองขึ้นสามสี่บาทสามสี่หมื่นคนยังไม่สนใจเลย
ติดตามข่าวแตงโมไปไหนมีแต่คนถามข่าวแตงโม
แล้ววันหนึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติมันจบ
จบแบบมีคำตอบให้เขาทุกคนก็โอเค

แต่ผมก็เชื่อว่าพอตำรวจแถลงมา

เพราะทุกคนเขาเหมือนกับเขาก็มีมีทงของเขาอะ

มันจะกลายเป็นฆ่ากันตายมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง

ก็ไม่ได้โดนฆ่าแต่ตกอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรแค่นั้นแหละ
มันมีความน่าเคลือบแคลงสงสัยในหลายจุดไง
ก็เนี่ยคือพรุ่งนี้ต้องรอฟังตำรวจพูดว่า
แล้วจะสามารถทำให้เราคลายข้อสงสัยได้ไหม
เท่านั้นแหละ คือคือมันก็ต้องมีเหตุและผลไง นั่นแหละค่ะ
แต่ถ้าสมมุติไม่มีคำว่าฉี่นะเธอเนาะไปนั่งฉี่หรือพวกนั้นนั่งรอ

จริงพอบอกเรื่องนี้จะไม่มีพูดปุ๊บเนี่ย

เพราะมันเป็นข้อสงสัยตั้งแต่ต้นไง
เพราะมันเริ่มจากประเด็นประเด็นแรกเลย

ใช่คือพอพอบอกว่าแตงโมไปฉี่ปุ๊บเนี่ย

นี่แหละใช่เหรอ ท้ายเรือจริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วสอง ถูก ผลแรกที่คนหาคำตอบ ใช่
แล้วสองปุ๊บตกไปปุ๊บแล้วทำไมไม่กลับมาหา

ทำไมหายไปหมดมันก็เลยมีคลิปสองสาม

แค่นั้นเองแต่ถ้าสมมุติเอาเออไอ้

แล้วก็พวกนั้นอยู่วนหานะ

เริ่มจากชุดก่อนเลยนะเราย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ชุดน่ะ ว่าโอ้โหชุด

มันก็ต้องดึงเหรอวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ

ตกเรือที่ถึงขนาดคนเอามาเล่นอะ

คดีนี้จบไปนานแล้วไม่มีใครตามมานานแล้ว
ไม่หรอกคืออย่างที่บอกไปหลายๆครั้งแล้ว

คือสุดท้ายตั้งแต่ผมทำตั้งแต่วันแรกเลยนะ

สองเดือนเนอะพี่เนอะ สองเดือนผมคุยแบบ
ผมคุยกับทุกคนบางคนไม่ได้คุยผมคุยนะ
ผมคุยหมดผมคือผมแค่แค่

ถ้าวันนั้นที่แตงโมตกเรือ
แล้วทุกคน อยู่นะ อยู่

ตำรวจมาถึงแล้วเนี่ย
มันชัดเจนแค่นั้นนี่คือนี่คือ
มันกลายเป็นแบบบางคนก็เอ่อ

บอกกินแค่สามขวดแต่ในข้อเท็จจริง

ซึ่งอันนี้ผมก็ถือว่าโกหกผมนะ

เลยแตงโมเนี่ยเจอเจอศพวันที่ยี่สิบหกถูกป่ะ หายี่สิบสี่หายี่สิบสี่ยี่สิบห้าหาอ่ายี่สิบห้าผมสัมภาษณ์ ใช่

ผมไปเจอกระติกผมไปเจอปอ
ผมไปเจอตัวแทนโรเบิร์ต
ที่สถานที่แห่งหนึ่งแถวเพชรบุรี

เขาก็ถามผมว่าผมจะถามอะไรเขาบ้างอืม

เพราะมันมันเป็นฟิลที่อยู่ตรงนั้น

เขาบอกเขามีไทม์ไลน์พี่บอกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้
วันจันทร์ ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บผมก็ถามเขาในวันนั้นว่า
เมาไหมกินไปกี่ขวดเขาบอกผมเลยกินสามขวด
พี่ยังเป็นคนเฉลี่ยสามขวดไปไปทั้งหมดเนี่ย หกคนห้าคน

คนก็มี ปอ มีแตงโมด้วย พี่แตงโมด้วยรวมพี่แตงโม
คือหกคน เฉลี่ยกินคนละครึ่งขวดเหรอ หกคน
ก็ไม่น่าจะเมามากนะพี่ยังพูดอย่างนั้นอยู่เลย

แต่พอหลังจากนั้นมาเจอว่ากินมากกว่าสาม

แต่โอเคไม่เป็นไรพี่ก็ไม่รู้หรอกว่า

มันทำให้พี่รู้สึกสงสัยอะ

มันคืออะไรหนึ่งสองสามสี่พรุ่งนี้พี่ก็จะรอฟังเหมือนกัน

เพราะอะไรรู้ป่ะมันกลัวผังผืด
แต่และอีกอันหนึ่งที่พี่แปลกใจมากคืออะไรรู้ไหม

คือทุกคนไปเจอตำรวจช้า

ไม่เจอ ไม่เจอเลยทำไมเจอแตงโมคนเดียว

ไปเจอแอลกอฮอลที่ตาของแตงโม
มันก็กลายเป็นว่าถ้ามีประเด็นปุ๊บเนี่ย

ไม่ใช่แอลกอฮอล์เลย แล้วไงอะ อืม เนี่ยคือพี่ก็พี่ก็สงสัยไงว่า แล้วจะยังไงต่อไปพี่จะรอฟังพรุ่งนี้แหละ
ก็ใช่ไงแต่เขาบอกที่เมื่อกี้คนทุกคนส่งข้อความมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่คุณทนายเดชาเขาก็มั่นใจแล้วนะว่า
ค่อนข้างจะเคลียร์พรุ่งนี้คนทุกคนจะเคลียร์หมดซึ่งแม่ก็โอเคแล้วคือถ้าแม่โอเคแล้วยังไงก็จบ
คือพี่ติดใจอยู่สองสามประเด็นในใจพี่จากที่พี่สัมภาษณ์ทั้งหมดนะ พี่มีติดอยู่ในใจสองสามประเด็น อืม
เรื่องเนี้ย ก็จะรอดูว่าจะแถลงว่ายังไงแต่พี่ถามว่าในใจมีติดใจไหม มีติดใจสองสามประเด็น แต่จริงๆในก่อนหน้านี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคนที่อยู่ บนเรือไปบ้างแล้วเท่าที่เราเห็น
เลยจะบอกให้ฟังว่า ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยตัวพี่เองในฐานะที่
พี่เชื่อว่าพี่สัมภาษณ์ทุกคน ไม่มีใครสัมภาษณ์ได้เท่าพี่ละ ค่ะ อืม
ยกเว้นตำรวจนะ แต่กับพี่อะพี่พี่สัมภาษณ์ทุกคน ค่ะ

ถูกป่ะ คนที่คุณซื้อด้วยช่วงการเมื่อกี้ทนายเดชาบอก
คุณซื้อพี่เองก็ได้สัมภาษณ์
กุญสือคนนี้พี่จะบอกให้ว่ารู้จักพี่มาตั้งแต่
เขาเป็นคนโทรเข้ามาหาพี่เอง ใช่เขาโทรเข้ามาหาพี่เอง คนเนี้ย อืม นั่นแหละ ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารดัง
มันก็คือพี่ก็ฟังแบบหลายอย่างอะแต่ว่าเวลาที่พี่สัมภาษณ์ใครอะ
พี่ก็ต้องถามค้านไงถูกป่ะพี่สัมภาษณ์คนนี้พี่ก็ต้องค้านเขา
เอ่ออัจฉริยะมาพี่ก็ต้องค้าน
เราจะไปเอออวยกับเขาอย่างเดียวมันไม่ได้ไงแต่
พอถามค้านปุ๊บบางทีพี่ก็ถูกด่าเหมือนกันนะ
มึงไปรับเงินเข้ามาหรือเปล่าทำไมมึงไปค้านเขาแบบนั้น
ไม่ใช่คือเราก็ต้องค้านเพื่อเพื่อให้เห็นความเป็นธรรมของทุกมุมอะ
เราเป็นสื่ออะไรแบบนี้ประมาณอย่างนั้น
แต่ก็วันนี้ก็บอกเลยพรุ่งนี้รอรอฟังเหมือนกัน

เที่ยงครึ่งค่ะพรุ่งนี้ นะคะ นะ เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ตอนนี้ถ้าสมมุติจะต้องอ่านข่าวในแต่ละวันเนี่ย
ก็แค่มาอัปเดตว่าอะไรมันจะขึ้นราคาบ้าง

ไฟไฟตกสี่บาทต่อหน่วยนะ
ถ้าหน้าร้อนเป็นหน้าร้อนที่ร้อนแล้วก็ต้องยอมรับว่าฝนมันก็ทิ้งช่วงมันก็ต้องทิ้งช่วงปกติอยู่แล้ว
ผักเองตอนนี้ก็แพงพอๆกับเนื้อสัตว์แล้วนะคุณลองไปดูมะนาวตกลูกละเจ็ดบาท ใช่ไหมไฟตกเออหน่วยละสี่บาท น้ำมันตกลิตรละ
สวนครัวทั้งหลายส่วนใหญ่มันจะมาจากเหนือใช่ไหมฮะ
แล้วก็ผลผลิตเนี่ย
ต้องยอมรับว่าตอนนี้ผักทั้งหลาย

ตอนนี้ถ้าคุณไปดูในท้องตลาดจริงแล้วเนี่ย

ทุกวันนี้เราอยู่ที่กิโลละประมาณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบบาท
แต่ถ้าหมูสามชั้นเราจะกินพาโลเอ่ย
ชั้นทอดน้ำปลาเอยหรืออะไรอย่างนี้เนอะ
จะอยู่ที่กิโลละประมาณสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบบาท
แต่หลังจากเดือนนี้เป็นต้นไป
หมูก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอีกนะฮะ
เป็นกิโลกรัมละสามร้อยบาท
วันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เมืองพิจิตร
มันแพงเนื้อสัตว์เองไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นไก่
อาหารทะเลไม่ต้องพูดถึงแพงสุด

ประกอบกับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันทั่วโลกไม่ดี

ประชาชนขาดสภาพคล่องแล้วก็ขาดกำลังซื้อ
วันนี้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าอยากจะฝากถึงรัฐบาล
ให้ออกมาแก้ไขหน่อยช่วยเหลือประชาชนให้มากกว่านี้หน่อยอะไรอย่างนี้
เชื่อไหมไม่ได้เปิดทวิตเตอร์นานมากเลยนะ
พอเปิดทวิตเตอร์มาปุ๊บนะโอ้โหเจอชื่อคนนี้เป๊ะเดี๋ยวนี้เลยแบบ

ใครพี่เบา เท่า อ๋อพี่เจี๊ยบมาด้วยอี เจี๊ยบเรียบด่วน
เข้ามาขยี้ตามเข้ามาขยี้นี่เพิ่งเปิดแล้วเจอไม่ได้เปิดน้ำพอเปิดมา
แฮชแท็กมันหนุ่มกัญชัยทำไมข่าวใส่ไข่ไม่รายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกเลยครับ

วงหรอกมันต้องการจะขยี้ไง เจี๊ยบ

วันนั้นโดนอาเซนอลไปสามหนึ่งไงจุกจุกอยู่ไง
วันก่อนเพิ่งจะโดนลิเวอร์พูลไปไง

ฮะอีเจี๊ยบนะเข้ามาอีกแล้วนะ

แล้วก็ มีคุณอะไรนะแอคหลุมแอคเห็ด

หรืออยากพูดอะไรก็ไม่สามารถพูดออกมาได้

อาจจะเป็นความคิดเห็นที่ต่างอะไรอย่างนี้ไง

ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นกระแสหาถมเข้ามา
หรือเป็นความผิดหรืออะไรอย่างนี้ไง

โดยเฉพาะแบบเรื่องของแตงโมเนี่ย

มีอย่างสสเต้มาออกปุ๊บเนี่ย

เออทำไมถึงไม่เข้าข้างสสเต้พี่

ข้อเท็จจริงบางอันมันก็จะไม่หลุดออกมา

อะไรแบบนี้ก็จะมีมุมอะไรแบบนี้

ที่เป็นยักษ์อะ

สมุทรปราการ จะเป็นช้างสาม เศียรอย่างเงี้ย แต่ละ ที่เท่ๆ ทั้งนั้น โอ้โห นั้นเท่ มากเลยอะอ่า อ่าโอเคเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา
กันแดด Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบาซึมไวสบาย

เป็นการใส่คลีเอสของทุกคนมันเป็นความสุขของกลุ่มเชียร์นางงามตัวเอง
มันเหมือนแบบทุกคนมาลุ้นกันว่าปีนี้มันจะมีอะไรเด็ด
แล้วแต่ละวันแต่ละวันมันก็เด็ดขึ้นเด็ดขึ้นจริงนะ

ชุดเทพธิดาอุทุมพร

ชุด เทพธิดาอุทุมพร
แรงบันดาลใจมาจากเทวดาประทานพร
ตราประจำจังหวัดชุมพร
และต้นอุทุมพรหรือมะเดื่อชุมพร
ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด
รังสรรค์ชุดให้มีกลิ่นอายความเป็นหัวเมืองใต้

ลวดลายของผ้าบาติกเสริมลวดลายด้วยนกนางแอ่น

รวมถึง พัตตาพรสีทอง

แรงบันดาลใจจริงก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางภาคใต้

ไม่ว่าจะเป็นเสิร์ชโนลาเนอะ

ตอนซ้อมเนี่ยก็นางงามต้องยิ้ม
ถ้าสมมุติเอาจริงคือการประกวดนางงามอะ

แต่ทำไมแต่เวลาเดินจริง
ตอนใส่เสิร์ชแล้วไม่ยิ้ม

ท่าทางแววตาสีหน้าการลำเนี่ย
ในการที่เห็นเนี่ยก็เลยแบบว่า
เล็บนี่ก็หลุดจนกระทั่งเดินลงจากเวที
ก็ยังขนลุกอยู่เขาว่าอย่างนั้น

สวมชุดเทพีโภคศัพย์

บ้านคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
พระแม่ผู้บันดาลโชคลาภ

ออกแบบเป็นชุดประจำชาติสุดสร้าง

นั่นเป็นกระโปรงเหรอไอ้ตรงนั้นมันคือกระโปรง
อาจจะแบบอยู่ตรงช่วงเอวลงไป
อ๋อ อันเป็นเอก

อันนี้เขาก็หมุนแล้วเขาก็หมุนให้ดู

จากขุนหญิงกวักทองมา

เป็นมนุษย์ อุ้ยสมุทรปราการก็เลิศนะที่เป็นช้างสามเศียร ไม่ชอบ

เหมือนเป็นผีเสื้อสมุทรดุดุอะ มาประยุกต์ใช้ในชุดประจำชาติมิส
แกรนด์จังหวัดสื่อถึงนาง ผีเสื้อสมุทร กาญจนบุรีพื้นที่นำร่อง ทุกอย่างคือcreate หมดเลยเก่งอันนี้คือกาญจนบุรี คือโอ้อันนี้ก็ สวยนี่การ

ส่งเสริมกัญชาเป็นเศรษฐกิจใหม่
ทำ รายได้ให้กับกลุ่ม ชุมชน อืม เดี๋ยวคุณลุงมา
และได้ถูกปลดล็อกออกจากกลุ่มพืชยาเสพติดในขณะนี้แล้วนั้น

มาสื่อผ่านใน รูปแบบ ของชุด ประจำจังหวัดลุกขึ้นมาปุ๊บ เขาสะบัด ผ้าด้วยนะ
และชุดก็ทำจากผ้าใยกัญชา
ที่เอาเส้นใยของต้นกัญชามาถักทอเป็น ออกมาแล้ว

ที่นำมาพัฒนาเป็นยารักษาโรคทางการแพทย์ ก็คือ

อ่า แต่ปีหน้าจะส่งคนนี้คุณแม่ มิสแกนคนนี้เลิศชุดประจำชาติ ใครคะ
ต้องชุดนี้ได้นี่ โอ้ย พี่แจ็คบ้า โอ้นี่นี่นี่
ชุดประจำชาติ ชาตินี้อย่างเดียวนะชาติหน้าไม่เอา โหพี่มด มีอยู่ชุดเดียว โอ้ย อีแจ โห
เนี่ยมันชอบไปแอบถ่ายจริงนะ เตะแรงมาก มดดำ
มดดำไปเตะมดดำต้องแท็บบ้างนะ มดดำต้องแท็บบ้างนะ ไอ้บ้า เปลี่ยน โอ้โหเตะรุนแรงมากคุณแม่

แล้วแบบว่าวันนี้คือต้องเงียบต้องอดทนแล้วแบบว่า
ก่อนออกทำข่าวสกัดต้องไปชกมวยก่อน

จอ นะ อืม อ้าวโอเค

ตอนนี้ลืมลืมไว้หมดแล้วเขาบอก

จริงโอ้โหนี่มันตามเข้ามาขยี้ถึงในทวิตเตอร์เลยนะ

ไปแล้วนะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาติสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา